พาคุณผู้ชมไปดูการละเล่นกันหน่อย
เช้าแบบนี้ไปดูการละเล่นจะได้รู้สึกสดชื่นนะคะ
พาไปวิ่งว่าวกันแล้วก็มีการแกว่งแอกด้วยนะคะ
เกิดขึ้นในงานมหากรรมว่าวอีสานโต้ลมหนาว
นี่แกว่งแอกใช่ไหม ใช่ โอ้โห แล้วต้องแกว่งอยู่ที่สูงด้วยนะ

เสียงตามจังหวะว่าเออแกว่งช้าแกว่งเร็วนะ ลีลาแกว่งแอกและการแต่งกายของผู้เข้าแข่งขันแต่ละคน
จัดเต็มมาก เรียกความฮือฮา คนนี้เต็มมาก
และเรียกเสียงหัวเราะจากผู้ชมได้ไม่น้อยนะคะเขาแต่งตัวเป็นง้อป่า

ดูลีลาการแกว่งแอกด้วยนะคะเขาบอกว่าถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ไปดู
และที่สำคัญคณะกรรมการชอบมากคนนี้นะคะ
จากพี่คนนี้แล้วคุณพี่บางคน
แต่งกายด้วยชุดพื้นบ้านเข้าร่วมแข่งขันอีกด้วย
มีหลายคนคือเขามีคะแนนเรื่องการแต่งกายด้วยหรือเปล่า

อ่านะคะก็เป็นการแข่งขันนะคะแกว่งแอก
คนภาคด้วยใช่ไหมเมื่อกี้คนภาคเสียงใช่ไหม อ๋อนี่
อันนี้เป็นการแต่งกายแบบพื้นบ้านนะคะ
สำหรับงานมหากรรมว่าวอีสานโต้ลมหนาวครั้งนี้
จัดขึ้นที่สนามกีฬากลางอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรียรำค่ะ
ภายในงานมีการแข่งวิ่งว่าวแอกโบราณ
ว่าวแอกพัฒนาและว่าวแอกยักษ์
โดยมุ่งหวังจะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น
ให้คงอยู่สืบไปนะคะ
การเล่นว่าวของคนอีสานส่วนมากแฝงไว้ด้วยเรื่องของการบวงสวงด้วย
หรือการเสี่ยงทายความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธัญญาหาร
เขาบอกว่าถ้าปีไหนว่าวนี้ขึ้นสูง
ติดลมตลอดทั้งคืน
พยากรว่าปีหน้าฟ้าฝนจะดี
ส่วนชาวบ้านเชื้อสายไทยกัมพูชาเชื่อกันว่าการนำว่าวไปติดลมบน
และเสียงของแอกที่ดังโหยหวนจะเป็นการสร้างกรรม
เมื่อเลิกเล่นว่าวจึงนิยมตัดว่าวทิ้งไปเลย
ถือว่าเป็นการตัดเวรตัดกรรมออกไปนะคะ
และจะสะดอกเคราะห์ด้วยการผูกข้าวปลาอาหารให้ล่องลอยไปกับว่าวด้วย
อกจากเป็นเรื่องของการละเล่นที่สนุกสนานแล้ว

เป็นเรื่องของความเชื่อต่างด้วยนะคะ
สำหรับการเล่นว่าวในภาคอีสานค่ะ
แอกหลายท่านอาจจะเอ๊ะแอกคืออะไร
แอกเขาไว้ใช้ในการสวมคอวัวหรือควาย
เพื่อการลากไถคลาดหรือว่าเกวียน
จะสามารถกำหนดทิศทางของวัวและควายได้เนี่ยนะฮะ
พอไม่ได้ใช้แอกในการที่จะเอาไปจูงวัวจูงควายแล้ว
ก็เอามาเป็นการละเล่นแบบนี้ได้นะฮะ
จึงเกิดมาเป็นการแกว่งแอกนั่นเองของชาวอีสานเขา นะครับ ค่ะ